คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องราวของครอบครัวนี้ค่ะ
ที่เขาออกมาร้องผ่านสื่อบอกว่าอยากจะร้องขอความเป็นธรรม
เพราะว่าพาลูกชายที่เป็นลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นนะคะ
ไปรักษาโรคลูคีเมียตั้งแต่เด็ก

ปรากฏว่าการรักษาเนี่ยก็ต้องมีการให้เลือด
ให้เลือดไปถุงที่สิบสองอาการเริ่มแย่ลง
แล้วตอนแรกทางโรงพยาบาลบอกว่าจะรับผิดชอบ
ดูแลช่วยเหลือไปตลอด
แต่พอมาตอนหลังค่ะทางโรงพยาบาลบอกว่า
ไม่ได้แล้วทางครอบครัวจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเอง
ทางครอบครัวก็เลยออกมาร้องขอความเป็นธรรมในเรื่องนี้นะคะ
แล้วก็เรื่องราวน่าเห็นใจมาก
เพราะว่าน้องผู้ชายคนนี้เนี่ยเหมือนกับว่า

ของทางโรงพยาบาลในเรื่องของการรับเลือดมา

ได้พาลูกชายที่ชื่อว่านายทักคุง

ลูกชายเนี่ยอายุยี่สิบสี่เป็นลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นค่ะ
คือคุณแม่เป็นคนไทยคุณพ่อเป็นคนญี่ปุ่นนะคะ
มาร้องเรียนกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ

พาลูกไปรักษาโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวหรือลูคีเมีย
ที่โรงพยาบาลเอกชนชื่อดังแห่งหนึ่งนะคะ

คุณหมอก็ทำคีโมให้แล้วก็ให้เลือด
จะต้องให้เลือดทั้งหมดสิบสี่ถุง
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด มาจนถึงปี
อาการก็ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง

แต่พอรับเลือดถุงที่สิบสอง
อาการของน้องเริ่มผิดปกติ
ท้องเสีย น้ำหนักลดอย่างรวดเร็ว
เกร็ดเลือดขาวมีจำนวนลดลงผิดปกติ
ตอนแรกคุณหมอวินิจฉัยบอกว่าเป็นวรรณโรค
ก็ให้นอนรักษาตัวอยู่ในห้องปลอดเชื้อหกเดือนนะคะ
แต่ก็ไม่หายสุดท้ายมาตรวจอย่างละเอียดอีกที
ซึ่งตอนนั้นน่ะอายุแค่สิบเอ็ดขวบเองอะค่ะ ถามแม่ว่า น้องติดเชื้อ เอช ไอ วี นะ ไม่รู้ว่าทาง
คุณพ่อหรือคุณแม่มีเชื้อนี้หรือเปล่า เราก็ตกใจเราก็ไปตรวจอีกโรงพยาบาลหนึ่งมาให้ ก็ไปตรวจที่โรงพยาบาลอีกโรงพยาบาลหนึ่งมาให้ก็ไม่มีเชื้อทั้งคู่แต่จริงๆอะเชื้อมันเป็นถุงที่สิบสอง น้องได้รับเลือดทั้งหมดสิบสี่ถุง
ซึ่งเราเราตอนนั้นยังไม่ทันสมัยยังเช็คไม่ได้
ก็เลยคาดว่าลูกชายน่าจะรับเชื้อมาจากการให้เลือด
จากทางโรงพยาบาลเอกชนชื่อดังแห่งนี้
ก็คือถุงที่สิบสองเพราะว่าหลังจากถุงที่สิบสองแล้วอาการแย่เลยนะคะ
เพราะตอนนั้นลูกยังเด็กอะค่ะยังเพิ่งอายุสิบเอ็ด
ก็เลยอยากจะให้ลูกใช้ชีวิตเหมือนกับเด็กปกติทั่วไป
กลัวลูกจะรับไม่ได้เพราะว่าแค่โรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวที่เป็นอยู่ก็แย่แล้ว
บอกความจริงกับลูกเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เองนะคะ ครับ
ลูกบอกว่าเคยคิดสั้นฆ่าตัวตายมาแล้วค่ะ
นายทักคุงนามสมมุติคนนี้บอกว่าเคยคิดสั้นฆ่าตัวตายมาแล้ว
เพราะไม่อยากอยู่ให้ทรมานตัวเองแล้วก็เป็นภาระให้กับครอบครัว

ว่าพฤติกรรมแปลกพฤติกรรมเปลี่ยนไป
สงสัยว่ามันต้องมีเรื่องอะไรไม่ดีเกิดขึ้นกับตัวเองแน่
ชัดว่าใช่แน่เป็นโรคนี้หรือเปล่า
แต่คือผมเอกใจมาตลอด
ถ้าเกิดวันหนึ่งแม่เอ่ยคำว่าหนูมีเชื้อ
นะ ถ้าเกิด แม่รักนะดวงใจของแม่
ถ้าเกิดแม่บอกลูกไปอย่างนี้

แต่เกิดเรื่องทำไมตอนนั้นคุณแม่ถึงไม่แจ้งความไม่
อะไรไว้ก่อนนะคะ หรือไม่ร้องสื่อไว้ก่อนนะตอนนั้น ตอนนั้นคุณแม่คิดอะไรอยู่
กลัวจะเป็นข่าวแล้วน้องจะออกจากโรงเรียน

ค่ะเด็กเลยอยากอยากให้เขาเป็นเด็กที่สมบูรณ์เหมือนเพื่อนเขา อืมเนี่ย

ตอนที่เอกใจแรกก็ไม่กล้าถาม
แต่เห็นพฤติกรรมของคนในครอบครัวคือแปลกมาก
น้องเขาก็หนีปัญหาด้วยการอัดเล่นเกมไป
ฟังเพลงไปดูหนังไปคุยกับเพื่อนไปเนี่ยค่ะ
คือคุณแม่ก็ไม่อยากที่จะให้มันมีเรื่องราวอะไรมากมาย
ตอนนั้นก็เลยเหมือนกับตกลงกันด้วยวาจากับทางโรงพยาบาล
เพราะว่าเขาจะรับผิดชอบด้วยการดูแลรักษาให้
จนกว่าจะหายหรือว่าดูแลไปตลอดชีวิตอะ
คือโรงพยาบาลบอกกับแม่แบบนี้ค่ะ
บอกว่าจะดูแลลูกชายแม่ทุกอย่างนะคะ

ก็เลยตัดสินใจหยุดกินยาจากทางโรงพยาบาลประมาณเกือบสองปี
จนปีที่แล้วค่ะแม่บอกว่าก็พาลูกกลับไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลเอกชนโรงพยาบาลเดิม
แต่กลายเป็นว่าข้อตกลงที่เคยคุยกันไว้อะค่ะ

ทางโรงพยาบาลเรียกแม่ไปชี้แจงเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมานะคะ
ทางครอบครัวคุณแม่บอกว่าบันทึกเสียงที่เจรจากับทางโรงพยาบาลเอาไว้ด้วย
การที่น้องผมมารักษาหมดไปเกือบสิบล้าน และได้โรคนี้กลับมาคือไม่มีใครถูกไม่มีใครผิด คือน้องผมกลายเป็นคนแบกโรคนี้เอาไว้อย่างเงี้ยเหรอครับ
คือทางโรงพยาบาลบอกว่าเหมือนกับพอทางครอบครัวของน้อง
หยุดรับยาจากโรงพยาบาลสองปี
แล้วก็จะกลับไปรักษาอีกรอบไปรับยาอีกรอบเนี่ย
ทางโรงพยาบาลชี้แจงกับทางครอบครัวว่า
ฐานข้อมูลของผู้ป่วยถูกลบไปบางส่วน
เพราะขาดการรักษาที่ต่อเนื่องมากกว่าสองปี
แต่ทางครอบครัวบอกว่าอ้าวตามปกติ
ระบบมาตรฐานจัดเก็บข้อมูลรักษาพยาบาลผู้ป่วย
โรงพยาบาลอื่นทั่วไปมันสิบปีนะ
มันไม่ใช่แค่สองปีนะครับเนี่ยค่ะ
ทีนี้ค่ะปัญหามันหลายอย่างมาก
คุณแม่บอกว่าชีวิตพลิกมากนะคะ
คือก่อนหน้านี้พอพบว่าน้องติดเชื้อ
โรงพยาบาลก็รักษาไปตามอาการใช่ไหมคะ
แล้วตัวน้องก็ใช้ประกันทางญี่ปุ่น
เพราะว่าคุณพ่อเป็นคนญี่ปุ่นปีละเจ็ดแสน
เพราะว่าพ่อของน้องเนี่ยทำงานบริษัทญี่ปุ่นก็มีประกันให้
ก็ไม่ช่วยเหลือเรื่องของเงินประกันให้อีกเลยค่ะ

ตัวคุณพ่อก็ขาดการติดต่อไปไปทำงานที่เวียดนาม
แล้วก็ขาดการติดต่อไปด้วย แล้วก็มีปัญหาหลายอย่างมากครับ
ตอนนี้ค่ะน้องทักคุงผู้เสียหายก็เลยบอกว่า
อยากจะให้ทางโรงพยาบาลออกมารับผิดชอบกับเรื่องที่เกิดขึ้น
เพราะทุกวันนี้น้องเขาเหมือนกับตายทั้งเป็นนะคะ
อยากให้ออกมารับผิดชอบเพราะผมออกมารับผิดชอบตัวผมมาก
เพราะว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นไปไม่ได้ที่จะมา เกิด
กับใครก็ช่างมันเหมือนกับโชคร้ายที่สุด
ที่เราคิดมาตลอดว่าเราไม่เคยจะมาโดนเรื่องอะไรแบบนี้
แต่ดันมาเกิดขึ้นกับเรา
พี่ชายของน้องก็เลยบอกว่าเบื้องต้นตอนนี้นะคะ
ทางโรงพยาบาลเอกชนโรงพยาบาลนี้เขาก็เลยบอกว่า
ตกลงที่จะช่วยเหลือดูแลเนี่ยไม่ได้มีการทำสัญญาอะไรกันไว้เป็นลายลักษณอักษร
ก็เลยบอกว่าก็ให้กลับไปรักษาสามสิบบาทแล้วกัน

ตามสิทธิ์แล้วกันถ้าไม่ไหวยังไงค่อยกลับมา
ทางครอบครัวก็เลยบอกว่าก็ทำได้แค่ทำจดหมายขอคำชี้แจง
จากทางโรงพยาบาลจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

คือเหมือนก่อนหน้านี้ทางโรงพยาบาลพยายามชี้แจงว่า
มันไม่ได้เป็นความผิดของทางโรงพยาบาล
แต่เป็นความผิดจากการเบิกเลือดมาจากจุดเริ่มต้นที่ที่รับเลือดมาค่ะ อย่างเงี้ยทางทีมข่าวของ
เราก็พยายามที่จะติดต่อไปคุยกับทางโรงพยาบาลนี้นะคะแต่เบื้องต้นทางโรงพยาบาลปฏิเสธจะให้ข้อมูลแต่โรงพยาบาลเขารับปากว่าจะติดต่อกลับมาทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีอีกครั้ง
เพื่อให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ
ก็คือพี่ชายก็บอกว่าก็หายไปสองปีก็เห็นว่าไม่ดีขึ้น
ก็เลยไปรักษาทางสมุนไพรอะไรอย่างนี้
พอกลับมาอีกรอบหนึ่งโรงพยาบาลบอกว่าเปลี่ยนพอองค์พอด้วย
ฐานทะเบียนประวัติไม่อยู่ด้วยนะครับ